แล้วพี่จะให้กินขนมหมื่นห้า

ไม่วายคุณผู้ชมคุณสองคน

เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อหรือเปล่า

เราบุกไปที่ฟาร์มวัวของคุณอาเสรีกันเลยค่ะ เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไถเรา
จูงฝูงควายคืนบ้าน แจ๊กกะลีนก็ไปเจอคนหล่อ

มาเลี้ยงวัวค่ะ มาเลี้ยงวัวค่ะ

คะอะไรคือความยุติธรรมเหรอคะ
โอ๊ยแล้วนี่ก็ไม่กลัวว่ามากวาดย่าให้ฟาร์มของใครเขาเนี่ย
เนี่ยดูสิไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยเหรอเนี่ย
เรียกพี่ได้ไหม
แล้วพี่จะให้กินขนมหมื่นห้า
ถ้าเรียกอารถมาห้าพัน
เรียกลุงเลิกกันไม่ให้สักพันแน่นอน

เลี้ยงวัวค่ะเห็นบอกว่าให้พลอยเนี่ยมาเลี้ยงวัวที่นี่มันยังไงอะคะคุณอา อ๋ออันนี้วัวฟาร์มอาเอง ฟาร์ม อ๋อเหรอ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

เอาไปเลี้ยงที่บ้านนะคะเหมือนเป็นลูกอีกคนนึงเลยคุณผู้ชมจริงป่ะคะคุณอา อยากเห็นจังเลยชื่อน้องอะไรนะ ใช่ครับใช่
ฝัน พอเราได้มาเราเราเหมือนเราเหมือนขวัญที่เราได้มันมา เหมือนฝัน

ค่ะ อะลองลองลอง อยากลองเหมือน กันค่ะ ใจเย็นๆนะเหมือนฝัน ถอยถอย

เก่งมากโอ้โหลูก
หิวใช่ไหมครับ